แสดงความเสียใจกับครอบครัวของนางเอกสาวแต้วนัทพรนะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อไปจากอุบัติเหตุนะคะเมื่อวันที่สิบมิถุนายนค่ะ
แต่ว่าได้จากไปเมื่อบ่ายของวันนี้นะคะต้องเข้ารับการผ่าตัดถึงห้าครั้งนะคะ
สำหรับคุณพ่อของสาวแต้วตั้งแต่วันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งแต้วและพี่สาวรวมถึงเพื่อนพ้องคนบันเทิงก็ได้โพสต์ขอรับบริจาคเกล็ดเลือดไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ
ด้านเพื่อนซีอย่างมิ้นท์ชาลิดาเมื่อวานนี้มีคิวออกงานอีเวนต์พอดี
แล้วก็ได้ทราบข่าวเศร้านี้ก็บอกว่ารู้สึกช็อก
เพราะเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งทราบข่าวการป่วยของคุณพ่อแล้วก็ได้มีการให้กำลังใจกันตลอดเวลาค่ะ
คือก็มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดนะคะก็พี่แต้วก็เข้มแข็งมาก
แล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็ถามว่าแบบโอเคไหมเป็นกำลังใจให้คือให้รู้ว่าพวกเราอยู่ตรงนี้
จริงเรามีนัดกินข้าวกัน หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุได้ไม่กี่วัน
แล้วพี่แต้วก็ไม่ได้มาเพราะว่าพี่แต้วต้องอยู่โรงพยาบาลค่ะก็ทราบค่ะ
แต่มินว่าเรื่องรายละเอียดดีเทลมันเป็นเรื่องของครอบครัวที่ละเอียดอ่อนค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่แต้วด้วยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของแต้วณฐพรมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ